ไปดูหนึ่งเมนูที่เขาว่ากันว่า
เพิ่มกำลังเพิ่มวางชา

ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีพลังอย่างแรง
ว้าวมันคืออะไรล่ะคะคุณ นี่เลยกำลังเสาะแสวงหา มันอยู่ในนี้ เนี่ยดูสิดูสิมันอยู่ในนี้ ดึกดีดึกดีดึกดีอยู่ในจานเห็นไหม อะไร ไหนไหน ไหน เออแล้วแล้วนี่คือต้น อะไรออกมาคะ ไปถามคุณลุงดีกว่าคุณลุงที่วาแต่งแก้วอายุเจ็ดสิบปีแกบอกว่านี่คือสุดยอดอาหาร
เนี่ยนะเป็นชาวตำบลท่ายางหมู่สามอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณลุงหาแมลงอยู่แหละไอ้แมลงที่ว่าก็คือด้วงสาคู
ครับเขาบอกว่าช่วงนี้ด้วงสาคูเป็นที่น่า
นใจมากๆ ใครที่อยากจะได้ด้วงสาคูไปขายแล้วก็บอกเลยว่าสร้างรายได้ดีนะ กิโลกรัมหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณสักร้อยบาทเลยทีเดียว แล้วหาได้ง่ายนะครับเนี่ยแกะออกจากไม้แบบนี้เราได้เยอะเลยนะจะบอกให้ไม่ได้ว่าได้แค่ตัวสองตัว เรียกว่าได้เป็นลังครับ ได้เพียบเลยครับ และถามว่าเอาไอ้ด้วอื้อฮือ งสาคูเนี่ยไปทำเมนูอะไรได้

ใจนะใครเคยทานก็ก็ไลน์มาบอกกันได้หรือว่าใครไม่เคยทานแล้วอยากลองทานก็ไปหาคุณลุงที่วาเอา จริงๆมันเป็นอาหารพื้นบ้านแหละดิฉันว่าชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเคยทานกันมาบ้างแล้วแหละนะคุณผู้ชมมัน ก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่ว่านำมาเสนอกันไปนะคะ อืม อืม